ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียน

มีน้องนักเรียนหญิงนะคะอายุสิบหกปีเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลาย
เดินทางไปกับเพื่อนค่ะไปเข้าค่ายกวดวิชา
เหมือนกับเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่มหาวิทยาลัย
แล้วมีจังหวะที่น้องลงจากรถไฟ
คือเพื่อนลงไปก่อนน้องลงคนสุดท้ายแล้วพลาด
คุณผู้ชมคะน้องถูกรถไฟทับเสียชีวิตค่ะ
กู้ภัยมูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรีมาตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
สถานีรถไฟบางตานหมู่หนึ่งอำเภอบ้านโป่ง
พบร่างของนางสาวพลอยพัชชาอายุสิบหกปี
เป็นนักเรียนชั้นมปลายโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดตรัง
ตอนแรกคือน้องนอนหายใจโรยริน
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล

จากการสอบถามเพื่อนของน้องค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าน้องเอก็แล้วกันนะคะอายุเพิ่งสิบหกปี

น้องกับเพื่อนแล้วก็ตัวน้องผู้เสียชีวิตนะคะ
คนเขามาด้วยกันเดินทางไปเข้าค่าย
เปิดบ้านอาจารย์ใหญ่เตรียมความพร้อมม.ปลาย
ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ช่วงปิดเทอม
จัดทำแฟ้มสะสมผลงาน
เพื่อใช้ในการสมัครเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือน้องเนี่ยออกเดินทางกันจากสถานีกันตังจังหวัดตรัง
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกแปด เส้นทางกันตังกรุงเทพอภิวัฒน์

ก็ไปเจอกับกลุ่มนักเรียนที่สมัครเข้าค่ายนี้ด้วยกัน
หลายคนเลยก็เลยกลายเป็นเจอเพื่อนหลายคน
พอรถไฟแล่นไปถึงสถานีรถไฟบางตานอำเภอบ้านโป่ง
กำลังจอดเทียบชาญชาลา
น้องบอกว่าได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ประกาศ
ว่าสถานีต่อไปนครปฐม

ข้าวหยิบของเดินลงจากรถไฟ
เขาก็ตกใจคิดว่าถึงแล้ว
ก็เลยรีบรีบลุกตามไป

แต่น้องผู้เสียชีวิตเขาลงรถเป็นคนสุดท้าย
จังหวะนั้นรถไฟเคลื่อนออกพอดี

ร่างหล่นกระแทกใต้พื้นชานชาลานะคะน้องเสียชีวิตค่ะ
ลุกขึ้นมา เราก็เลยเตรียมตัวกันจะลงค่ะ แล้วก็มีเพื่อนข้างหน้าสามคนอยู่ตู้เดียวกัน แล้วเขาลงค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยลงด้วย เพราะ ว่า ใช่ อืม อืม อ๋อ นึกว่าถึงแล้ว อืม อ๋อ แล้วเพื่อนก็ก้าวลงมา เพื่อนเขาก็ลงมาค่ะ แล้วทีนี้เราก็ลงกัน แล้วเพื่อนคนนี้น่าจะลื่น แล้วก็รถไฟพอดีค่ะ ลื่นลงไป รถไฟออก คือเพื่อนของน้องที่เสียชีวิตบอกเลยว่าน้องที่เสียชีวิตนิสัยดีน่ารักมากนะคะ
เตรียมจะศึกษาต่อในคณะเภสัชศาสตร์ ตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้ ครับ
ก็เดินทางมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากค่ายนี้ไม่นึกเลยว่าเพื่อนจะมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
เพื่อนที่มาด้วยกันบอกเสียใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะคือพลัดตกลงมาเสียชีวิต